ดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้ถูกแชร์ในโซเชียลเยอะมากนะคะ
เป็นอาสาทหารพรานคนหนึ่งถูกวัยรุ่นรุมทำร้ายรุมกระทืบอะค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ามูลเหตุมาจากว่าอาสาทหารพรานไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน
เพื่อนไอ้ตัวเพื่อนเนี่ยนะคะไปมีเรื่องเขม่นกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
แล้วก็ออกมาเดี่ยวกันหน้าร้านแต่ปรากฏว่าตอนออกมาเนี่ยเพื่อนหนีกลับไปแล้ว
หนีกลับไปก่อนค่ะถ้าอาสาทหารพรานคนนี้ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยค่ะ
ก็ถูกทิ้งให้กลายเป็นเหยื่อโดนรุมกันซะโอ้โหหนักเลยนะครับคุณผู้ชม
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเลย
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรค่ะดูคุณดูกี่คนนับแบบเป็นเกินสิบ
ไม่ไหวอะเออแล้วรุมจนคุณเห็นไหมคุณเห็นผู้หญิงที่ใส่ผ้ากันเปื้อนไขว้สีชมพูนี้ไหมคะ
บางคนชาวเน็ตเขาจะบอกโอ้โหเจ๊แบบใจกล้ามาก เจ๊สุดมาก
เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุค่ะคว้าลูกโม่ขึ้นมาชูเลย
เพราะว่าคนตะโกนห้ามก็แล้ว ไม่มีกลุ่มไหนยอมหยุดรุมทำร้ายสักทีนะคะ
แต่ว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะคนเยอะมากเจ๊เลยตัดสินใจคว้าลูกโม่ขึ้นมาชูให้เห็นเลย
แต่ชูให้เห็นเฉยๆนะ ไม่ไม่ยิงไม่ยิงชูให้เห็นเฉยๆกลุ่มวัยรุ่นพอเห็นเนี่ย
คุณว่าเขาหยุดไหม ดิฉันว่าเขากำลังอีลุงตุงนังกับการรุมทำร้ายอะ
ไม่หยุดคือเพราะไม่ได้ยิงไงก็ชูขู่เฉย ไม่ได้หันมาเห็นหรอก
ไม่สนใจเลยค่ะข้ามไปตีกันอีกฝั่งนึงคือแค่ย้ายที่อะ
จนกระทั่งวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยวิ่งหนีออกไปจากที่เกิดเหตุ
อย่างที่บอกว่าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ได้ยิงปืนนะคะ
พอเหตุเริ่มคลี่คลายแม่ค้าแกก็กลับไปขายก๋วยเตี๋ยวตามเดิม
คงลูกค้าอะไรก็ตกใจคือตกใจตกใจทั้งเรื่องที่คนรุมทำร้ายกัน
ตกใจทั้งปืนลูกโม่ของแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
คือที่นั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่มีเด็กผู้หญิงอยู่ด้วยไงคะ
น้องก็คงไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็ตกใจกันใหญ่นะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยคนใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าบ่าวน็อต
เป็นอาสาทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด
เบื้องต้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ตรวจสอบเหตุการณ์
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุอาสาทหารพรานไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน
แล้วดันไปเขม่นกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
พอออกจากสถานบันเทิงมาก็เจอกันใกล้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละค่ะ
เพื่อนของอาสาทหารพรานที่เป็นคนที่มีเรื่องเนี่ยเอาตัวรอดก่อนเลยจ้ะ
รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางมาก
หนีไปก่อนเลยปล่อยให้อาสาทหารพรานถูกกลุ่มอริรุมทำร้ายอยู่ตรงนั้น
แต่ว่าเขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีหลังเกิดเหตุแล้วนะคะ
ซึ่งแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่เอาปืนขึ้นมาโชว์ค่ะ
คือเข้าใจแหละว่าหวังดีแล้วก็เจตนาดีแต่ก็ต้องโดนเรียกสอบนะคะ
ตำรวจสพเมืองชุมพรจะเรียกเข้าไปให้ปากคำ
กรณีมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองด้วย